นี้มาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สถานีรถไฟหน่อยค่ะ

เขาจะขึ้นรถไฟจากที่ศรีสะเกด

ปรากฏว่าตัวเขามาถึงช้า
แล้วมันเป็นจังหวะที่รถไฟกำลังจะออก
คุณผู้ชมดูนะเขาพยายามจะขึ้นรถไฟ

ใช่ค่ะคือมันเป็นตู้สุดท้ายของขบวนแล้วอะค่ะ
ที่เขาพยายามจะจับราวตรงนั้นแล้วกระโดดขึ้น
สุดท้ายคือพลาดร่วงมาแบบนี้นะคะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาค่ะ
คนเจ็บคนนี้คือนายพิสิทธิ์ฤทธิเหิมอายุสามสิบสามปี
เป็นชาวศรีสะเกดนะคะเขาซื้อรถไฟเนี่ย
ซื้อตัวรถไฟขบวนอุบลรัชธานีกรุงเทพ
ก็จะเดินทางจากอุทุมพรพิสัยศรีสะเกด
ไปลงปลายทางที่รังสิตปฐุมธานี
ทีนี้รถไฟขบวนนี้มาถึงช้าแล้วเจ็ดนาทีนะ
มาถึงตอนสามทุ่มสี่สิบเก้าแต่ตัวนายพิสิทธิ์เนี่ยมาช้ากว่าค่ะ
แล้วเป็นจังหวะที่รถไฟกำลังจะเคลื่อนขบวนออกไป
ตัวนายพิสิทธิ์วิ่งตามพยายามกระโดดขึ้นตู้สุดท้าย
แล้วแบบนี้ค่ะโอ้โหตกลงไปที่รางรถไฟ
ได้รับบาดเจ็บนะคะถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
อุทุมพรพิสัยรักษาต่อไป
นี่ก็ต้องมีการเอามาโพสต์เตือนภัยเอาไว้ด้วยนะคะ